อยู่ต่อนะยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจต่อ
ทักษิณค่ะเออเรื่องนี้นี่แหละ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางกรมราชธรรมเขามีการออกเอกสารชี้แจง
เรื่องนี้ด้วยบอกว่าได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
บอกว่านายทักษิณชินวัฒน์เนี่ยนะคะ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลครบหกสิบวันในวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา
ก็ความเห็นจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ทำการรักษาเนี่ย
ว่ายังจำเป็นต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
รายละเอียดล่ะเจ็บอะไรป่วยอะไรบ้างโรคอะไรบ้าง
เปิดเผยไหมเปิดเผยไม่ได้เปิดเผยไม่ได้อันนี้เป็นสิทธิ์ของคนไข้ ใช่ใช่
ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องเงื่อนไขหน่อยละกัน
เพราะว่าตามกฎกระทรวงเขาก็มีระบุไว้นะ
ถ้าเกิดพักรักษาตัวเกินสามสิบวันต้องมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดี
แล้วก็มีแพทย์ผู้ทำการรักษาถูกไหมรวมถึงหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
แต่กรณีคุณทักษิณมันอยู่ในเกณฑ์ข้อนี้ค่ะรักษาตัวเกินหกสิบวัน
อันนี้ต้องมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีอันนี้เหมือนกันนะ
ขอความเห็นจากแพทย์ผู้ทำการรักษา อ่าหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็ตรงกัน
และเพิ่มมาว่ารายงานให้ปลัดกระทรวงทราบ
ดังนั้นกรณีนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์เขามีหนังสือเห็นชอบ
พร้อมกับความคิดเห็นแพทย์แล้วรายงานให้ประหลัดทราบคือทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้ว
สถิติหน่อยละกันบางคนบอกว่าอ้าวเป็นอยู่คนเดียวหรือเปล่าที่อยู่อย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตามสถิติ
ผู้ป่วยที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนอกเรือนจำนานเกินสามสิบวันขึ้นไปเนี่ย
ตั้งแต่ปีตุตั้งแต่ปี หกห้า เดือน ตุลานะ จนถึงทุกวันนี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนครับ
เกินกว่า สามสิบ วันเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้า คน เกินกว่า หกสิบ วันเนี่ยสามสิบ คน
แล้วก็เกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สี่ คน อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ อืมครับ ครับ